ดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะจับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่รุ่นพี่ไปช่วยรุ่นน้อง
เคลียร์ปัญหาหัวใจกับแฟนเก่าแล้วก็แฟนใหม่ของแฟนเก่า
แต่สุดท้ายรุ่นพี่คนที่ตอนแรกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยเนี่ย
โดนยิงแสกหน้ารัวเข้าไปหกนัดตายคาที่
คนก่อเหตุหลบหนีไปล่าสุด
ตำรวจเนี่ยตอนแรกไล่ตามไปตามจับแฟนได้ก่อนคือฝ่ายหญิง
แล้วก็ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเกลี้ยกล่อม
ให้มือปืนมามอบตัวล่าสุดมอบตัวแล้วนะคะนายเก่งค่ะนี่ค่ะ
ตำรวจพอได้ตัวปุ๊บคุมตัวไปเอาของกลางก่อนเลยเพราะเขาบอก
เขาโยนทิ้งลงคลองเอาไว้ปืนที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ย
เมื่อวานตำรวจสอบปากคำเพื่อนที่เป็นคนส่งในเก่งกับโบหลบหนีไปนะคะ
จนตำรวจคุมตัวโบซึ่งเป็นแฟนปัจจุบันของเก่ง
แล้วก็เป็นแฟนเก่าของเบ้นที่ว่ามีกรณีกัน
เบ้นก็คือรุ่นน้องไอซ์รุ่นน้องผู้ตายนะคะ
ก็เลยให้โบช่วยเกลี้ยกล่อมให้เก่งมามอบตัวซะ
สุดท้ายสุพรรณเจนการยิ่งหรือว่าเก่งที่กบดานอยู่ที่ชนบุรี
ก็ยอมประสานตำรวจมามอบตัว
สืบสวนคุมตัวเก่งที่เก่งมีแผลด้วยนะคะที่มือซ้าย
ลั่นปืนกระบอกนี้แหละที่ลั่น
คุมตัวไปหาของกลางที่เก่งบอกเก่งโยนปืนทิ้งคลอง

ครึ่งชั่วโมงค่ะเจอลูกโม่กระบอกนี้นะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นคลองในพื้นที่ซอยราชบูรณะ ยี่สิบหก แยก สอง ค่ะ
พองมปืนขึ้นมาได้ปุ๊บคุมตัวเก่งกลับมาสอบปากคำที่สอนอคลองตัน

กระเป๋าสะพายและเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่มีคราบเลือดของเก่งที่โดนปืนลั่นติดอยู่ด้วย
อันดับแรกเก่งบอกเก่งเสียใจ

สาเหตุที่หลายคนบอกว่าเรื่องชู้สาว
เก่งบอกว่ามันไม่ใช่มันคือเรื่องเงินค่าโทรศัพท์มือถือที่มีการติดค้างกันแล้วก็ความขัดแย้งของสองฝ่าย
เก่งบอกว่าฝั่งของเบ้นท้าทายให้เก่งออกไปหา
แล้วไอซ์ผู้ตายเนี่ยชกหน้าเก่งหนึ่งครั้งเก่งเลยโมโห
เก่งบอกไม่ได้ตั้งใจยิงที่หัวแต่ที่ยิงไปหกนัดเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยกดสักเกือบหมดแม็กซ์ หมดแหละลูกโม่น่ะก็หมดเลยแหละ
ลูกปืนอาวุธปืนเป็นปืนที่ซื้อมาเองด้วยจำนวนเงินสองหมื่นบาทค่ะ
เขาต่อยผมก่อน ขอโทษครับขอโทษผู้ตายแล้วก็ขอโทษเบ้นด้วยครับผม
สิ่งที่ทำไปก็ขอโทษครับยอมรับผิดครับ เขามีการท้าทายไหมเราไปที่นั่น
ใช่ครับมีการท้าทายผมครับเพราะผมไปคุย แบบว่าเขาท้าทายกันใน
โซเชียลอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับแล้วผมเห็นแล้วก็ผมไม่พอใจครับ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นครับ ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องชู้สาว
เพราะเรื่องชู้สาวมันจบแล้วครับ เป็นการท้าทายในเรื่องอะไรครับ
เรื่องแบบ คือตามที่เห็นในในที่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คเลยครับ
เขาเป็นเพราะว่าตอนนั้นไอซ์ไอซ์ตบหน้าเราจริงไหม
เขาต่อยผมก่อนครับครับ ครับผม พูดถึงเรื่องใน เฟซบุ๊ก
โบก็เคยโพสต์ไว้บอกว่าอย่ามายุ่งเลิกยุ่งกับชีวิตของเราสองคนสักที
โบที่เป็นแฟนเก่าของเบ้นและเป็นแฟนปัจจุบันของเก่งบอกว่า
ท้าทายแต่อยากบอกให้อีกฝ่ายเลิกยุ่งกับชีวิตรักระหว่างเธอกับเก่งได้แล้ว
ส่วนเงินค่าโทรศัพท์ที่ติดค้างเนี่ยก็บอกเบ้นหลายครั้งแล้วว่าให้ยกเลิกซิมยกเลิกซิม
ก็ไม่ยอมยกเลิกแล้วกลุ่มเพื่อนเบ้นก็ยังมายั่วยุให้เกิดความโมโหอยู่บ่อยครั้ง
มีการท้าทายกับเบนซ์ในโซเชียลด้วย จริงไหมครับ อ่าแล้วเราไม่ พอใจ อ่า ไม่ได้ท้าทายเลยค่ะ แค่บอกว่าไม่ ให้ยุ่งกับไม่ให้ยุ่งกันอีกแต่เขาเพื่อนเขามาเล้าหรือไม่จบอะค่ะ ใช่ อืม อืมครับ แล้วเราเป็นชนวนเหตุของการโพสต์จริงไหมเราอะ จริงเหรอไม่ค่ะ ไม่ เกี่ยวกันเลยก็เราบอกให้เขาไปยกเลิกสัญญาเรื่องซิมแล้วแต่เขาไม่ทำเอง อะคุยกับเบ้นหน่อยเบ้นเนี่ยบาดเจ็บนะคะก็สาหัสเหมือนกันแหละเพราะตอนนี้กระสุนเนี่ยฝังอยู่ที่แกนจมูกกับใต้ตารอผ่าตัดอยู่นะคะ
แต่เบ้นยังพูดคุยได้เบ้นบอกเรื่องราวเป็นอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุสามวันเจอกับเก่งเลยทวงตังค์ที่โบเนี่ยติดค่าโทรศัพท์เขาไว้หนึ่งพันสมัยที่ยังคบกันอยู่
เก่งก็โอนเงินหนึ่งพันมาให้จบไปแล้วนะเรื่องเงินค่าโทรศัพท์มือถือ
แต่โบเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊คว่าทำไมต้องเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคู่ของเธอกับเก่งด้วย
ทั้งทั้งที่เลิกกันไปแล้วเบ้นก็เลยบอกอ้าว ก็มันเรื่องเงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลิกลาความสัมพันธ์อะไร
งั้นนัดออกมาเคลียร์อีกรอบครับวันเกิดเหตุ เบ้น ไอซ์ไอซ์เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเบ้น
นั่งกินปลาเผาอยู่ที่หน้าร้านเก่งขี่รถมาดูลาดเหลาหนึ่งรอบแล้วก็ผ่านไป
สิบนาทีขี่รถกลับมาอีกรอบสะพายกระเป๋าที่ข้างในมีปืนมาด้วย
เก่งบอกอยากมาเคลียร์ใจที่โบโพสต์ไปแบบนั้นเพราะไม่อยากมีปัญหา
แต่ระหว่างเคลียร์ใจมืออีกข้างล้วงอยู่ในกระเป๋าที่มีปืนตลอดเวลา
ไอซ์ถามมาประโยคนึงว่าที่มันเกิดปัญหาเพราะเก่งแย่งแฟนไอซ์ไป
แย่งแฟนเบ้นไปใช่ไหมล่ะก็คือแย่งโบไปจากเบ้นใช่ไหม
เก่งไม่ตอบไอซ์เลยตบหน้าไปทีนึงเท่านั้นแหละเก่งควักปืนออกมาเลย
ปั้งนัดแรก ปืนลั่นใส่มือตัวเอง
และอีกหกนัดที่เหลือเข้าร่างไอซ์กับเบ้นเต็มนะคะ
พี่ผมพูดไม่ไม่ไม่มีแบบว่าขึ้นอันนี้อะพี่พูดสุภาพเลย ครับ แล้วก็ถามว่าถูกไหม
ไม่คุยไม่ตอบพี่ผมเลยเหมือนจะตบหน้าไปทีหนึ่งพอพอต่อยปุ๊บก็ไอ้มือที่

ไอ้จังหวะล้วงกับปืนลั่นปืนลั่นแต่คนยิงนัดหนึ่งพอปืนลั่น
เสร็จปุ๊บเขาก็ทิ้งปลอกยิงสาดมาฝั่งผมเลยพอเสร็จปุ๊บวิ่งออกมาดูก็ แม่งยืนซ้ำยายเลยพี่ยิงเสร็จก็ไปแบบเลือดเย็นเลยไม่มีใครท้าไม่มีใครนัด

แม่บอกว่ามีลูกอยู่สี่คนไอซ์เนี่ยเป็นลูกคนที่สาม
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาสูญเสียลูกชายเร็วขนาดนี้ค่ะ
ถามว่าแม่โกรธเก่งไหม แม่ไม่ได้โกรธแค้นนะ
แม่แค่อยากรู้ว่ามันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เรียกเขามาทานข้าวเรียกเขามาทานข้าวแล้วเขาก็ ถอดสร้อยให้แม่เส้นหนึ่ง นะคะเขาถอดสร้อยให้แม่เส้นหนึ่ง แต่ระหว่างระยะเวลา
เดินทางกลับมากระเป๋าใบที่ใส่ของของเขาอะมันหายไป หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งๆที่มันไม่ควรจะ จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุตอนกลางวันเขาก็ไลน์มาหาคุณแม่
เขาก็ถอดแหวนที่คุณแม่ให้ไว้อะแล้วก็ให้ดูเนี่ยอะมันบูดมันเบี้ยว
เอาบูดเบี้ยวแล้วก็ใส่ไปก่อนเขาก็จ้าครับแค่นั้น
ก็หยุดไปแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยจนกระทั่ง มีข่าว
มันมันเป็นเหตุที่เราคาดไม่ถึง
เพราะในชีวิตคุณแม่คุณแม่ก็เคยคิดว่าเออสักวันหนึ่งนะ
เราจะได้ลูกของเรากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ถึงแม่บอกจะไม่โกรธแค้นแต่ยังไงกฎหมายก็ต้องจัดการนะคะ
คนตายโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาพกพาปืนและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองค่ะ
ตรวจสอบประวัติไปดูเก่งนี่ประวัติก็ใช่ย่อยนะ
ปีห้าสามโดนดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติด
แล้วปีหกสองโดนคดีครอบครองยาเสพติดพื้นที่สอนอทองหล่อนะคะ